ชาวอำเภอปัวและท่าวังผาที่จังหวัดน่านเตรียมจะทำบุญแก้เคล็ดตามความเชื่อของชาวล้านนานะครับ
หลังพระธาตุประจำเมืองเกิดรอยแตกร้าวจากเหตุแผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางอยู่ที่สปปลาวเมื่อวานนี้
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีตามมาเจาะประเด็นจากรายงานครับ
ผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะที่จังหวัดน่านในครั้งนี้นะคะ
นอกจากจะส่งผลเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนแล้วนะคะ
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองโบราณสถานของจังหวัดน่าน
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปัวและท่าวังผาค่ะ

อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะคือองค์พระธาตุจอมพริก
ที่มีอายุยาวนานกว่าแปดร้อยปีค่ะก็ได้รับความเสียหายเช่นกันค่ะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท่าวังผานะคะ
ก็เตรียมที่จะทำบุญและบูรณะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของตำบลยมค่ะ
พระธาตุจอมพริกมีอายุเก่าแก่กว่า แปดร้อย ปี
แรงแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้องค์พระธาตุเสียหายมากที่สุด
ตัวฐานพระธาตุหักและกำแพงล้อมรอบร้าว
ซึ่งทันทีที่เกิดแผ่นดินไหวหน่วยงานที่รับผิดชอบ
โดยเฉพาะกรมศิลปากรได้เข้ามาสำรวจ
และเตรียมการบูรณะซ่อมแซมเพื่อให้พระธาตุจอมพลิกกลับสู่สภาพเดิม
ความเชื่อเนี่ยคือทุกวันที่สิบห้าของเดือนเมษาเนี่ยก็คือจะมีแสงแปลกประหลาดจะออกไปพระธาตุองค์นี้นะฮะซึ่งพระธาตุองค์นี้ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นจุด
กำเนิดของเมืองน่าน นะฮะและที่สำคัญก็คือ วัดพระธาตุจอมพริกเนี่ยก็คือจะเป็นเมืองของเจ้าหลวงพ่อภูคา
จากการบูรณะซ่อมแซมเสร็จจะมีพิธีทำบุญตามความเชื่อของชาวล้านนา ก็คือปกติตามความเชื่อของชาวพุทธเนาะแล้วก็ทางล้านนาของเราปกติเขาก็ จะเป็นลักษณะถ้ามีอะไรแตกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการทำบุญ
แต่ก็คงไม่ได้ไม่ได้ทำบุญแบบยิ่งใหญ่อะไรนะก็คงตามประเพณีของบ้านเรา
ปกติทุกปีเราจะมีประเพณีคือของชาวชาวตำบลยมเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยจะรวมกันสามตำบล คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะสามตำบลคือตำบลยมตำบลศิลาเพชรและก็ตำบลอวน
คนเขาก็จะมาในช่วงของประเพณีทางเหนือก็คือประเพณีปีใหม่ปีใหม่เมืองก็คือล้านนานะ
เขาก็จะมาร่วมส่งน้ำพระธาตุในช่วงของวันพญาวัน
ส่วนที่พระธาตุจอมทองตั้งอยู่ที่บ้านดอนสถานอำเภอปัว
ฐานพระธาตุมีรอยล้าวลึกอย่างเห็นได้ชัด
ชาวบ้านบอกว่าหลังแผ่นดินไหวเมื่อวานทำให้องค์พระธาตุเอียง
ทางนี้คณะกรรมการหมู่บ้านจะหารือกันเพื่อทำบุญใหญ่
เพราะพระธาตุจอมทองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของอำเภอปัว
และเมื่อมีรอยร้าวรอยแตกที่พระธาตุ
ชาวบ้านหรือคนเท่าคนแก่ถือว่า
จะเกิดเรื่องไม่ดีหรือเรื่องแตกแยกขึ้น
ดังนั้นจะต้องรีบทำบุญเพื่อแก้เคล็ด

ของหมู่บ้านของตะบน
ที่เสียหายจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้
จะอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากร

ความเชื่อของชาวล้านนาก็จะมีการทำบุญ

และเรียกความมั่นใจกลับคืนมา
ให้เป็นที่ยึดเหนียวของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธ

ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน